วันนี้มีประเด็นข่าวครบทุกเรื่องทุกมุมให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
เรื่องผีเราก็มีประเด็นเรื่องความเชื่อ
เรื่องของลุงพลก็มีมาให้นะหลายคนยังสงสัยตกลงที่ดินซื้อมาหรือเปล่า
ตกลงมันซื้อขายได้ไหมยังไงรายละเอียดเรื่องนี้ก็มี หรือว่าประเด็นอาชญากรรมอื่นๆก็มีแล้วก็เรื่องของเบี้ยคนชราโอ้โหวันนี้มี
อกอยากให้แม่พาไปหาหมอแม่ก็เป็นห่วงลูกขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกไปหาหมอ
สุดท้ายไปบีบคอแม่ตายกลางทางแล้วขโมยทั้งมอเตอร์ไซค
ขโมยทั้งเงินสดของแม่ไปอะค่ะ โอ้โหญาติบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยพูดกับญาติว่าอยากได้รถจักรยานยนต์ญาติก็บอกว่าก็ทำงานสิหาเงิน
ไม่ทำงานมาฆ่าแม่ ไม่ทำอะไรเลย
หวังแต่จะเอาเงินจากคนอื่นขอเงินคนอื่น
งานการไม่ทำอะนะคะโอ้โหหลายคนบอกขออนุญาตนะ
อันนี้เป็นคำพูดของชาวบ้านนะใช้คำว่าลูกทรพีเลยอะค่ะ
จังหวัดชายภูมิได้รับแจ้งมานะคะว่าไปเจอศพผู้หญิง
นอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาที่ตำบลหนองคูในอำเภอบ้านแท่นค่ะ
สภาพศพเนี่ยคือถูกเสื้อยีนแขนยาวรัดบริเวณลำคอนะคะ

ทราบชื่อคือนางอรพินอย่างสวยอายุห้าสิบสองปีค่ะ
ต่อมาญาติญาตินะคะก็เดินทางมาดูศพแล้วก็เล่าเลยบอกว่า
ไม่ต้องสงสัยเลยคนก่อเหตุก็คือลูกชายของนางอรพินแน่นอน
นายทรงกฎอย่างสวยหรือนายโจ้วัยสามสิบเอ็ดปีนี่แหละ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนเห็นตรงกันว่านายโจ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแม่
เพราะแม่จะพาไปหาหมอแต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย
โจ้หายไปเลยหายไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามีโอหนึ่งสองห้าสีเทาฟ้า
ทะเบียนแปดยหญิงเจ็ดศูนย์ห้ากรุงเทพมหานคร
เงินสดกับโทรศัพท์มือถือของแม่หายไปด้วย
ก่อนสิเกิดเหตุจังซี่นี่คือเขามากับลูกซ้ายเพื่อนแม่นบ่คะ
มากับลูกชายจังใดก็แม่นมันแท้ๆ
มันเคยฆ่าคนมาตายแล้วเที่ยนึง

วันนี้มันออกตารางมา อันปีใหม่ที่ปีไก่เนี่ย
วันนี้มาพอมือไหนก็หาตะเลี้ยงผิดกับมันน่ะพอมาแล้วนะขี้หา

ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

พ่อแม่ลูกอยู่เนี่ยนายโจ้เดินมาหาบอก
แน่นหน้าอกมากหายใจไม่ออกพาไปหาหมอหน่อย
พ่อบอกโอ๊ยวันนี้พ่อไปไม่ได้พ่อมีธุระต้องไปร่วมพิธีศพคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน
อรพินผู้เป็นแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวแม่พาลูกไปเอง
ก่อนออกจากบ้านยังบอกกับโจ้อยู่เลยว่าขี่รถดีนะรีบพาแม่กลับมาด้วย
เพราะตอนบ่ายเนี่ยแม่ต้องไปช่วยงานศพ
ส่วนเงินน่ะเอาใส่ลิ้นชักไว้ให้แล้วนะถ้ามีอะไรก็เอาไปใช้ได้เลยแล้วนางอรพินก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ลูกชายขี่ออกไป และหลังจากนั้นคือ
มีคนมาแจ้งข่าวว่าไปเจอศพของนางอรพินอยู่กลางทุ่งนา
ลักษณะการก่อเหตุตำรวจคาดการณ์แบบนี้ค่ะ
จังหวะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยคาดว่านายโจ้คงจะขอเงินจากแม่
แล้วแม่คงไม่ให้เพราะรู้ว่าขอเงินไปลูกก็คือเอาไปเมาเหล้าเอาไปกินเหล้าดื่มเหล้า
จังหวะแม่ไม่ให้นายโจ้อาจจะโมโหก็เลยบีบคอแม่รัดคอแม่จนแม่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ขโมยโทรศัพท์ขโมยเงินสดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทิ้งศพแม่เอาไว้กลางทุ่งนาแบบนั้น
นายบุญเต็มผู้เป็นพ่อเล่านะคะว่าลูกชายในโจ้เนี่ย
เคยถูกดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาที่จังหวัดนครสวรรค์ติดคุกอยู่เก้าปี
พ้นโทษมาไม่นานนี้เองค่ะเนี่ยมีนาคมปีหกสามยังไม่ครบปีดีเลยนะคะ
ก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่โจ้นี่นะวันวันไม่ทำอะไรเลย
เอาแต่กินเหล้าเมาไม้ พ่อกับแม่ก็พูดจนปากเปียกปากแฉะบอก
อยากได้รถอยากมีเงินก็ต้องออกไปหางานทำบ้านเราไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
จะได้มีเงินใช้ให้เงินถลุงตลอดเวลา โจ้ก็ไม่พอใจ
เลาะพ่อแม่ตลอดเวลานะคะ ก่อนที่แม่จะถูกฆ่าเนี่ย
พ่อก็เคยเล่านะว่าเคยถูกลูกชายบุกเข้ามาทำร้ายจะบีบคอให้ตายเหมือนกัน
แต่ครั้งนั้นเนี่ยโชคดีเพราะชาวบ้านกับญาติญาติมาห้ามเอาไว้ทัน
อันนี้คือชมหน้าของนายโจ้นะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะญาติญาติก็ต้องนำร่างของนางอรพิน
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
หลายคนพูดเลยนะคะว่าจะไม่ให้อภัย
ในโจ้เด็ดขาดทำแบบนี้กับแม่แท้ได้ยังไง
อยากให้เจ้าหน้าที่จับตัวในโจ้มาให้ได้เร็วที่สุด

พ่อของนางอรพินก็คือเป็นคุณตาของนายโจ้คนก่อเหตุอะ

เห็นเอาแต่ขอเงินพ่อแม่ไปวัน
สาเหตุก็นั่นแหละอยากจะได้เงินอยากจะได้รถ
ก่อนหน้านี้สามวันดื่มเหล้ากันอยู่กับโจ้
มาระบายให้ตาฟังว่าอยากได้รถเครื่องก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะ
อยากได้สักคันนึงไปขี่ไว้ไปไหนมาไหน
ในฐานะที่ ตาเนี่ยเป็นตาของนายโจ้ก็บอกกลับไปว่า
ก็ไปทำงานสิหลานไปรับจ้างตัดอ้อยก็ได้
เดือนนึงก็หาเงินซื้อรถเครื่องได้แล้ว
ไม่คิดเลยนะคะนายโจ้จะใช้วิธีหาเงิน
ด้วยการฆ่าแม่แท้ของตัวเอง ที่ว่าผมพาไปตัดอ้อยนี่ก็อยากได้รถเครื่องราคาสามพันสองสามพันกลางเก้ากลางใหม่นะครับ ครับก็จะขอแม่ แล้วแม่เขาให้ไหมแม่ก็ว่าจะไอ้นั่นอยู่เขาใช้หนี้ใช้สินก่อนเหมือนกัน
เมืองต้นผู้อำกับการสพบ้านแท่นบอกว่า

อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

แล้วคราวนี้ถึงขั้นฆ่าแม่แท้ของตัวเอง